สาวที่เป็นแฟนคลับของไม้พี่รัฐและหนุ่มพุทธพุทธิชัยห้ามพลาดนะคะ
ต้องบอกว่าเราตามติดชีวิตการโกอินเตอร์การทำงานของสองหนุ่มคนนี้ไปไกลถึงเมืองจีนเลยทีเดียว
จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราคุณพัทรวดีสันไทยพรค่ะ
เพราะเราบินลัดฟ้ามาเยือนเมืองเซี่ยงไฮมาติดตามเบื้องหลังการทำงานของพระเอกสายเลือดไทย
ที่กำลังฮอตจนฉุดไม่อยู่ค่ะ เขาคนนั้นจะเป็นใคร เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ

ไปนานจนทำเอาแฟนคลับชาวไทยบ่นคิดถึงสำหรับนักแสดงหนุ่มเนื้อหอมไมค์พิรัชต์
จากช่วงหลังเจ้าตัวมาปักหลักทำงานที่ประเทศจีน
หลังจากเซ็นสัญญาร่วมกับบริษัทแฮนซัมอินเตอร์เนชั่นแนลเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
เอเจนซี่ที่เมืองจีน และขึ้นแท่นนักแสดงเนื้อหอมเป็นขวัญใจของสาวหมวยแดนมังกร
เห็นได้จากผลงานการแสดงที่เจาะคิวข้ามปี
เจ้าตัวกำลังเร่งเครื่องถ่ายทำอยู่ที่เซี่ยงไฮ
โดยเป็นการกลับมาแสดงแบบเต็มตัว
หลังจากภาคแรกได้ร่วมแสดงในฐานะนักแสดงรับเชิญ

กลายเป็นนักแสดงหนุ่มชาวไทยที่น่าจับตามองของวงการบันเทิงแดนมังกร
ค่ะ ค่ะและอย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะมาติดตามเบื้องหลังการทำงานของ
พระเอกสายเลือดไทยนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ

สวัสดีครับ

ตอนแรกหันมานึกว่าสาวสวยที่ไหนไม่ใช่นะไม้เอง

จริงไม่เรียกว่าเรื่องใหม่เรียกว่าภาคต่อดีกว่าครับ
เพราะว่าภาคแรกที่ถ่ายไปเนี่ย

แล้วก็ภาคนี้เนี่ยก็มาเล่นให้อีก

เพราะว่านักแสดงร่วมที่แสดงด้วยกันเนี่ย
คือพูดภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็จะค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ในการที่จะแบบแสดงหรืออะไรต่อ
การกลับมารับละครแนวย้อนยุค นอกจากจะเป็นความท้าทายทางการแสดงแล้ว หนุ่มไมค์ยังเผยอีกว่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม ก็ถือเป็นบททดสอบด้านความอดทน
เพราะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมงในแต่ละวัน

เรียกว่ากว่าจะแปลงโฉมเป็นจอมยุทธ
รูปงามแบบสมบูรณ์พร้อมออกหน้าจอ

แล้วก็เราก็ต้องจินตนาการแล้วว่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาเล่นอะไร

คือเบื้องหลังการถ่ายทำต้องบอกว่าหนักมากนะ
จนแบบว่าเล่นเอาป่วยเลยทีเดียวฮะ
ก็คือมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ
ตอนที่ผมมาที่นี่แรกเนี่ยผมเหมือนกับเป็นการ สตาร์ทเครื่องมากกว่า
สตาร์ทเครื่องแล้วตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเริ่มติดแล้ว
การแข่งขันค่อนข้างสูงเราต้อง
เราต้องไม่ใช่เก่งแค่ในระดับที่เราพอใจ
แต่เราต้องเก่งในระดับที่เราสามารถที่จะไปทำงานร่วมกับคนอื่น
อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มสายเลือดไทยอย่างพุทธพุทธิชัย
ก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพนักแสดงแดนมังกร
ภายใต้สังกัดเดียวกันกับไม้พี่รัฐ
โดยจะออกอากาศผ่านสถานีโทรทัศน์ยอดนิยมติดอันดับหนึ่งในสี่ของประเทศจีน
และมีการจัดงานเปิดกล้องพร้อมเปิดตัวนักแสดงนำของเรื่องเป็นที่เรียบร้อย
งานนี้พระเอกป้ายแดงพุทธพุทธิชัยก็บินลัดฟ้ามาร่วมงาน
พร้อมพูดคุยและให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแดนมังกรและสื่อมวลชนไทยที่ไปร่วมทำข่าวอย่างใกล้ชิด
สวัสดีครับ

นี่ค่ะ พร้อมเลยเนาะ
พร้อมครับวันนี้ก็วันแรกครับที่มีการบวงสวงเปิดกล้องแต่เป็นแบบของคนจีน
แล้วก็มีการถ่ายทำในวันนี้เกิดขึ้นด้วยครับ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับ อันนี้เราเราเตรียมตัวเราคุยกันมาเป็นเป็นปีแล้วเหมือนกันครับสำหรับโปรเจกต์นี้ที่เราได้มามาทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็บวกกับช่วงเวลาบวกกับคิวของเราได้ด้วยครับเราก็เลยได้มาทำงานที่ที่จีนเป็นเรื่องแรกครับ
ดีใจนะครับที่เราได้เป็นนักแสดงต่างชาติคนเดียวในในละครเรื่องนี้นะครับ
ก็อยากจะขอบคุณ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้เราได้มายืนตรงจุดนี้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เราก็จะทำผลงานของเราที่ประเทศจีนแดนมังกรให้ดีที่สุดครับ
แม้จะยอมรับว่ารู้สึกกดดันอยู่ไม่น้อยเนื่องจากมีอุปสรรคเรื่องภาษาและวัฒนธรรมที่ต่างกัน
แต่นักแสดงหนุ่มยืนยันว่าจะพยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้สมกับโอกาสที่ได้รับ
รวมถึงแอบเรียนรู้ประสบการณ์จากไม้พิรัตน์ในฐานะนักแสดงรุ่นพี่ที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางนักแสดงแดนมังกรมาก่อนเพื่อเป็นลู่ทาง
แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเส้นทางของตัวเองในต่างแดนจะต้องประสบความสำเร็จหรือโด่งดัง
ขอตั้งใจทำให้เต็มที่ก็เพียงพอแล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้คือยังไม่รู้เลยว่าลูกผีลูกคนเราตัวเราเองเราจะเป็นยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังไม่เคยทำงานกับต่าง
ทำงาน นอกประเทศเลยอะไรเงี้ยครับนี่ก็เป็นครั้งแรกและวันนี้เป็นวันแรกด้วยที่เราจะได้เข้าสู่การถ่ายทำละครอย่างจริงจังที่เป็นแบบฉบับของของทีมงานจีนอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆดีกว่าทีละ step ดีกว่าครับมีโอกาสได้ดูอะไรเงี้ยครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่ค่อยลงตัวในช่วงแรกอะไรอย่างนี้ครับแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพุทธมากนะคะ
เปิดโอกาสให้บันเทิงไทยรัฐมาพูดคุยกันถึงเซี่ยงไฮเลยนะคะ

ไทยรัฐเช่นกันนะครับที่เดินทางมาถึงเซี่ยงไฮ้เหมือนกันนะครับ

เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเบื้องหลังการทำงานของสองนักแสดง
หนุ่มสายเลือดไทยไม้พิรัตน์และพุทธพุทธิชัย
ที่มีโอกาสได้มาโชว์ศักยภาพจนเป็นที่ยอมรับในต่างแดน
เชื่อว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นนักแสดงไทยคนอื่นๆก้าวเข้ามาโลดแล่นในวงการแดนมังกรเพิ่มมากขึ้นค่ะ